ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ร้องเรียนเข้ามาผ่านทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป
เหมือนที่เราเคยเรียนท่านผู้ชมว่าถ้าจะให้เราเป็นสื่อกลาง
หรือว่ามีเรื่องไหนที่คิดว่าอยากจะให้เราเป็น สื่อในการขอร้องความเป็นธรรม
ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับเข้าไปที่เพจเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะ
พิมพ์คำว่าไทยรัฐแจ้งข่าวและคลิป
เขาจะให้ตอบคำถามอะไรนิดหน่อยนะครับท่านก็จะได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมกลุ่ม
มีเรื่องมีราวมีคลิปมีอะไรท่านก็แจ้งเข้าไปนะครับ
อย่างเช่นหญิงสาวท่านนี้นะครับที่ร้องขอความเป็นธรรมมานะครับ
บอกว่าสามีของเธอเนี่ยต้องถูกจับดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรม
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางกัลยากรชนพิทักษ์อายุสามสิบหกปีนะครับ
อุ้มลูกวัยสี่ขวบมาเลยนะฮะและนี่คือคลิปที่เธอส่งเข้ามาร้องเรียนนะครับ
บอกว่าสามีเนี่ยรับจ้างขนส้มไปทิ้งแต่เห็นว่าส้มมันก็ยังพอดีอยู่นะอย่าเพิ่งทิ้งเลย
ก็เลยบอกนายจ้างว่าขอเอาไปขายได้ไหมนายจ้างก็ไม่ว่านะครับ
แต่ว่าที่เอาไปขายเนี่ยมีอยู่หลังนึงเปิดไปเปิดมาดูส้มเนี่ยเจอยาบ้าห้าหมื่นเมตร
ระหว่างนั้นก็เลยถ่ายคลิปไว้กับเพื่อนด้วยนะกับคนที่จะซื้อด้วย
แล้วก็แจ้งตำรวจกันดีกว่าเนี่ยมันอยู่ในถุงแบบนี้
ก็อุตส่าห์ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะใช่ไปเจอจริงอยู่ในส้มอย่างนี้
แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการแจ้งตำรวจก่อนสพคลองหลวงปฐุมธานี
ตำรวจมาถึงจับดำเนินคดีฮะ จับคนเดียวด้วยนะ
ปีนะครับถูกตำรวจสพคลองหลวงปฐุมธานีจับกลุ่มข้อหามียาเสพติดไว้ในความครอบครองก็คือยาบ้า
เป็นข้อหาว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วยนะห้าหมื่นเมตรนะครับตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่
เรือนจำอำเภอธัญบุรีระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาลเรื่องไปถึงศาลชั้นต้นแล้วนะครับ
ยืนยันว่าสามีเธอเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับไม่ได้ทำผิดตามข้อหาที่ถูก
ตำรวจแจ้งข้อหา โดยนางกัลยากร เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่าเรื่อง
ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานายพิชิตสามีออกไปขับ
รถรับจ้างตามปกติมีนายจ้างคนหนึ่งแถวตลาดไทยจ้างนายพิชิต กับ
เพื่อนชื่อนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์ให้ขนส้มร้อยตะกร้าตะกร้าละหนึ่งกิโล
กรัมให้เอาไปทิ้งตกลงราคาค่าจ้างให้เอาไปทิ้งเนี่ยสี่พันบาท
แต่ว่าสามีกับเพื่อนเห็นว่าส้มที่นายจ้างว่าจ้างให้เอาไปทิ้ง
เนี่ยโอ้โหมันยังสดนะรสชาติก็ยังอร่อย ก็เลยบอกนายจ้างว่าคือถ้า ค่ะ
ไม่เอาถ้าจะให้ทิ้งอะอย่าทิ้งได้ไหม ผมเอาไปขายได้ไหม คนที่
เขาว่าจ้างเขาก็อนุญาต สามีกับเพื่อนก็เลยเอาส้มที่นายจ้าง
ยกให้เนี่ยแบบฟรีเลยถ้าไม่ทิ้งจะไปขายแล้วก็ตามสบาย
ราคาตะกร้าละห้าสิบบาท ก็ขายไปเรื่อยจนมาถึงร้านขายของใน
คลองหนึ่งร้านหนึ่งเจ้าของร้านบอกว่าเอาเหลืออยู่สิบเอ็ดตะกร้าเหรอ
งั้นขอเหมาหมดเลย สามีก็เลยเทส้มออกจากตะกร้าเพื่อจะเอา
แต่ปรากฏว่ามีอยู่ตะกร้านึงมันไปเจอห่อปริศนาหนึ่งห่อ
ทั้งคนที่จะซื้อทั้งสามีกับนายปองพล
เพื่อนสามีก็เลยมาช่วยกันดูนะครับ
เพราะว่าก็เอกใจอยู่
ว่ามันจะเป็นของผิดกฎหมายเป็นยาบ้าอะไรหรือเปล่า
ระหว่างที่แกะตรวจสอบ
คนที่เขาจะเหมาส้มเนี่ยก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนจะแกะเราเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปบันทึกวีดีโอเป็นหลักฐานไว้ด้วย
แล้วตอนที่เปิดห่อดูก็เป็นยาเสพติดจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยฮะนี่เห็นไหมตอนที่เขาแกะเนี่ยเขายังไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในนะ
แกะมาเป็นยาเสพติด เป็นยาบ้าก็เลยแจ้งตำรวจสพคลองหลวงให้มาตรวจสอบ
สุดท้ายพอตำรวจมาตรวจสอบตรวจไปตรวจมานายพิชิตสามีของนางกรยากร
ถูกจับนะฮะนำตัวเข้าห้องขังคุมขังไว้เลย ในคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
ซึ่งเธอยืนยันว่าสามีของเธอคือคนบริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับห่อยาเสพติดที่พบ
คือเธอเล่าให้เราฟังทั้งน้ำตานะฮะบอกว่าทุกวันนี้ก็ลำบากมาก
เพราะว่าต้องทำงานหาเงินคนเดียวรับจ้างเนี่ยมีรายได้วันละสองร้อยบาท
ต้องเลี้ยงลูกวัยสี่ขวบผ่อนรถจักรยานยนต์
แล้วยังต้องใช้เป็นค่าเดินทางในการไปเยี่ยมสามีที่เรือนจำอำเภอธัญบุรีทุกสัปดาห์ด้วย
เขาก็สั่งส้มสิบเอ็ดตะก้า ซื้อส้มสิบเอ็ดตะก้า แต่ส้มอันนั้นยังไม่ได้คัด
ตอนนี้เขาก็แฟนอะยกลงให้ ยกลงให้เจ๊ แล้วเขาก็เอาไปเท ก็ไปเจอยาค่ะ พอแจ้งความแล้วตำรวจก็มาค่ะมา ถ่าย
ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวแฟนไปโรงพักอะค่ะตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะพี่ต้องเช่าบ้านแล้วก็ส่งงวดรถ
ไม่ได้ทำอะจ้ะ พี่เลี้ยงลูกพี่พี่ไม่รู้จะไปหาใครแล้วค่ะ ส่วนเพื่อนที่ไปกับนายพิชิตในวันนั้นนะฮะ ที่ไปตระเวนขายส้มด้วยกันเนี่ยคือนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์นะครับ ค่ะ
ขับรถไปกับนายพิชิตเนี่ยวันเกิดเหตุเลยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าวันนั้นเขาก็ลำเลียงส้มขึ้นรถกัน
ตลอดทางการขายส้มระหว่างทางเนี่ยนายพิชิต กับคนอื่นที่มาเลือกดูส้ม
ยืนยันว่าไม่มีใครเอายาบ้าห้าหมื่นเมตรมายัดใส่ตะกร้าส้มในรถเลยนะ
ไม่มีอย่างแน่นอนแล้วก็ยืนยันว่านายพิชิตเป็นคนขยันขันแข็งทำงานเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว
ไม่เคยมีประวัติยาเสพติดค้ายาไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดทั้งสิ้นนะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับเจ้าของร้านที่ซื้อเหมาส้มสิบเอ็ดตะกร้าก่อนที่จะเจอห่อยาเสพติดนะคะ
เขาก็บอกว่าปกติรู้จักกับนายพิชิตและนายปองพลมานานแล้วทั้งคู่เป็นคนขยันทำมาหากิน
ที่ทั้งคู่จะขับรถมาถึงหน้าร้านก็เห็นว่าทั้งคู่ประกาศขายส้มผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยตั้งใจว่าจะซื้อส้มเพื่ออุดหนุนจนมาเจอก้อนวัตถุสี่เหลี่ยมคล้ายห่อยาบ้าอยู่ในตะกร้าส้ม
ทั้งสามคนก็เลยตรวจสอบพร้อมทั้งถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เรียกตำรวจให้มาตรวจสอบ
ค่ะ ก็เทออกมาก็เจอก้อนวัตถุ สี่เหลี่ยมก็สงสัยว่า เป็นอะไรก็เลยเรียก
ตอนตอนที่เจอทีแรกเนี่ยปองพลกับพิชิตเนี่ยกำลังเก็บตะก้าใกล้กันอยู่
จับไปจับมาก็เลยเห็นอักษรตัววายก็เลยได้เรียกพิชิตกับปองพลมาเพื่อทำการถ่ายวีดีโอตอนที่จะตัด เราอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
แต่พอเราเห็นพร้อมกันแล้วเนี่ยปองพลกับพิชิตเนี่ย พอพอเรารู้ว่าวัตถุนั้นมันเป็นยาแล้วอะ ก็เลย ปองพลกับพิชิตเป็นคนให้เราโทรหาตำรวจ เราก็เลยรีบโทร
หลังจากนั้นเขาก็มาที่เกิดเหตุ ก็ ค้นดูทุกตะก้าว่ามีอีกไหมที่ยังเหลืออีกประมาณสิบกว่าตะก้าว่ามียาไหมก็ไม่มี
จ้ะโอ้เขาไม่รู้เขาก็ตกใจเหมือนกันค่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อักษรตัววายเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ปั๊มอยู่ในพวกยาบ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม

ถ้าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้จริงแล้วนายพิชิตถูกตัดสินว่าผิดเนี่ยนะ
ต่อไปเนี้ยพลเมืองดีที่ไหนอะจะกล้าโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
ถ้าเกิดไปบังเอิญเจอยาเสพติดเอาเข้าจริงจริงอะอ่า
ทีมข่าวของเราไปคุยกับทนายวรกรพงธนากุลค่ะทนายวรกรก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ทางครอบครัวและเพื่อนของผู้เสียหายไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะคะ
ก็เลยพานางกรยากรไปร้องขอความเป็นธรรมกับกระทรวงยุติธรรม
เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้เพราะว่าล่าสุดคดีนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นค่ะ
ซึ่งทนายความบอกกับเราว่าทางกระทรวงยุติธรรมเตรียมที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะคะ
ก็คือเรื่องของการประกันตัวจะช่วยในเบื้องต้นก็คือให้ได้ประกันตัวออกมาก่อน

ทนายความบอกอีกว่าคดีนี้ตำรวจดำเนินการผิดขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรก
เพราะการทำสำนวนของตำรวจสพคลองหลวงในวันดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ได้เรียกนายจ้างของนายพิชิตและปองพลมาตรวจสอบเกี่ยวกับการพบห่อยาบ้าในตะกร้าส้ม
แล้วฝั่งในจ้างของนายพิชิตและปองพลก็ยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของยาเสพติดห่อนี้
คือคนที่ว่าจ้างให้ไปทิ้งตั้งแต่แรกเลยนะคนนี้นะ
แล้วเขาก็รับแล้วด้วยว่าเขาเป็นเจ้าของเขารับยาบ้ามาในตระก้าส้มเนี่ยสองร้อยตะกร้า
มียาบ้าผสมอยู่ร้อยตะกร้า แต่ตอนขนส่งยาเนี่ยเข้าใจว่าเครือข่ายตกหล่นไปหนึ่งตะกร้า
ก็เลยทำให้นายพิชิตกับนายปองพลเอาส้มตะก้านี้ไปเร่ขายแล้วมันตกหล่นอยู่ห่อนึง
ทนายความก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวก็ในเมื่อเจ้าของยาเสพติดก็แสดงตัวแล้ว
ก็รับแล้วว่ายาเสพติดเป็นของเขาอะทำไมนายพิชิตกลับไม่ได้รับการปล่อยตัวแล้วถูกดำเนินคดีไปด้วยล่ะ
แล้วแบบนี้ถ้าในอนาคตเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้จริงแล้วนายพิชิตถูกตัดสินว่าผิด
พลเมืองดีที่ไหนจะกล้าโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบถ้าเกิดเจอสิ่งผิดกฎหมายตรงหน้านะไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหรือเป็นอะไรอะ ครับ
ก็จะไม่มีใครกล้าโทรแจ้งตำรวจกลายเป็นว่าถูกดำเนินคดีซะเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ทางทนายวรกรยืนยันจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อทำให้ความความจริงให้กระจ่างนะครับ
เพราะเชื่อว่านี่เป็นการทำงานที่หละหลวมของตำรวจทำให้นายพิชิตเชิดธรรมต้องตกเป็นแพะรับบาปในคดีนี้
การเดินหน้าช่วยเหลือต่างยืนยันว่าไม่ขอรับเงินในการว่าความเป็นธุระทำเอกสารอะไรให้แม้แต่บาทเดียวนะฮะ
ส่วนทางครอบครัวผู้เสียหายหากอนาคตถูกตัดสินว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และเป็น
ความผิดพลาดของตำรวจก็สามารถเรียกชดใช้ค่าเสียหายได้นะครับ
ท่านบอกว่าท่านยังรอรายงานจากทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่
แต่เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของสำนวนคดีนี้
ให้เอาสำนวนเอาบันทึกการจับกลุ่มมาตรวจสอบ
เดี๋ยวจะดูให้ว่าตกลงแล้วย้อนไปในวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่แหละค่ะเรื่องราวที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาทีมข่าวของเราจะตามให้นะคะ